เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับต้นตะเคียนเนี่ย
ชาวบ้านที่บ้านท่าไม้เนี่ยนะคะ

แก้บนกับตะเคียนสองพี่น้องคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาได้โชคได้ลาบจากที่นี่ไปค่ะ
ตะเคียนสองต้นนี่แหละคุณผู้ชม
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าให้โชค

ในขณะที่กำลังขุดลอกที่บริเวณแม่น้ำยม
อยู่ที่ข้างวัดท่าไม้เลยค่ะ
ตอนแรกขุดเจอตะเคียนก่อนหนึ่งต้นนะ
ต้นแรกมีความยาวประมาณห้าสิบเมตร

เจออีกหนึ่งต้นอยู่ใกล้กันนี่แหละ

คาดว่าต้นตะเคียนทั้งสองต้นน่าจะมีอายุกว่า

ต้นตะเคียนสองพี่น้อง

ชาวบ้านก็มีการจุดทูบแล้วก็บอกกล่าว
เพื่อที่จะเตรียมนำต้นตะเคียนไปยังวัดท่าไม้
ในช่วงเย็นของวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วปรากฏว่าในขณะที่มีการจุดทูปอันเชิญต้นตะเคียน
ชาวบ้านเขาเห็นอืมเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรก็ไม่รู้อ้าว
แต่เขาบอกโผล่ขึ้นมาเลยก็เลยไปเสี่ยงโชคดีกว่า
พอถึงวันประกาศผลเท่านั้นแหละ

อึ้งกันไปทั้งหมู่บ้าน เพราะได้โชคกลับมาแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ทำไม
งานนี้วิ่งเลยวิ่งวิ่งไม่ได้วิ่งแก้บนนะวิ่งไปซื้อสบาย
วิ่งไปซื้อชุดไทย โต๊ะเครื่องแป้ง เอามาถวายต้นตะเคียนกันแทบไม่ทันเลยค่ะทีนี้ นี่ไง ครับ
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมการที่ชาวบ้านเขาได้โชคได้ลาบครั้งนี้จะมาจากต้นตะเคียนจริงหรือไม่
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครตอบได้แต่ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
คือไม่ต้องแห่กันไปนะคุณผู้ชมนะถ้าอยากจะไปทยอยไปกันก็ได้